รวมถึงการเล่นเกมรับที่พัฒนาขึ้นทั้งที่เก็บตัวฝึกซ้อมเพียงแค่ สาม สัปดาห์
และเตรียมตัวไปให้พร้อมสำหรับสู้ศึกชิงช้ำเอเชียรอบสุดท้ายที่จอแดน
เดือนเมษายนปีหน้าซึ่งก็มีโคต้าไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลก สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นเดิมพันครับ
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ เวลา สิบหก นาฬิกานะครับ ก็ติดตามลุ้นตามเชียร์กันได้ครับ